เพราะว่าตั้งรางวัลนะใครพาเจ้าโปกลับมาได้เอาไปเลยห้าหมื่นบาท

โอ้โหสีขาวมันขาว มันขาวจริง ๆฮะ จุดสังเกตคือที่หูและจมูกมันจะมีสีชมพูชมพูนะ สวย มากนะพี่เบิร์ตเอออ๋อเหรอ
เออเออเออแต่มันกลัวคนตกใจง่าย โปมันหายออกจากหมู่บ้านฉัดทองเขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ค่ะ
ตั้งแต่วันที่หกกันยายนที่ผ่านมาเพราะว่าเจ้าโปมันตกใจรถกระบะคือถอยมาเร็วอะ
มันกลัวจะทับมันมั้ง มันกระโดดมันตะเลิดคุณผู้ชมฮะข้ามกำแพง
ข้ามกำแพงบ้านสูงเกือบสองเมตรไปยังไงลูก โอ้
ไปวิ่งเข้าชายป่าฟับหายไปแล้วยังไม่กลับมาอีกเลยครับ
เจ้าของเป็นห่วงมากเลยนะไม่รู้ว่ามันได้รับบาดเจ็บหรืออะไรยังไงหรือเปล่า

พยายามออกตามหาในชุมชนแถวบ้านมาตลอด สิบสาม สิบสี่ วัน สอง อาทิตย์แล้ว
สัปดาห์แล้วฉันยังหาไม่เจอนะครับ
ตั้งรางวัลเลยโหห้าหมื่นนี่ต้องรักเหมือนลูกครับ
ตั้งรางวัลห้าหมื่นบาทให้กับคนที่เอาโปมาคืนได้
หรือว่าติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้ฮะ
เจ้าของเดือดร้อนใจมากนะครับ
ใครเห็นเจ้าโปหรือว่าเอาไปดูแลอยู่ก็ติดต่อขอคืนได้นะครับ